ข่าวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเต้นกันเลยดีกว่า
ไปดูกับลีลาการเต้นสูตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำกันเลยทีเดียว
ติดตามได้ในช่วงของตลอดข่าว

แต่ชาวบ้านที่งานนี้เนี่ยเด็ดแน่นอน

นี่เลยไปกันที่งานวันขนมไทย
ของชาวบ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดพังงา
ในงานเนี่ยเขาก็มีการจัดการแข่งขัน

ที่ทั้งงานเนี่ยบอกเลยว่าเน้นลีลาเป็นหลักครับ
ไม่เชื่อดูจากการแสดงของน้องบนเวทีก่อนเลยครับ

ไหนว่างานนี้เนี่ยเขาเน้นลีลายังไงล่ะ
แล้วทำไมน้องหนูคนนี้เนี่ยเขาไม่ยอมเต้นสักทีล่ะครับเนี่ย
เป็นอย่างนี้เนี่ยก็เดือดร้อนชาวบ้านแถวนั้น
มาช่วยสอนแบบนี้นี่แหละครับ
เอ้ายังยังอีก
หรือต้องการมือโปรมาสอนล่ะลูก
เอ้ยเดี๋ยวหาให้แก๊งนี้เลยครับเป็นยังไง
นี่ครูสอนเต้นก็ช่วยไม่ได้เหรอเนี่ย
สงสัยน้องเขาจะตื่นเวที
หรือไม่ก็กลัวเพื่อนคนข้างหรือเปล่า

ยืนเฉยแบบนี้ดีกว่าใช่ไหมล่ะลูกเอ้ย
ไปดูอีกมุมของงานครับ
ที่เขากำลังแข่งมัดข้าวต้มมัดกันอยู่นี่แหละ
แต่มัดธรรมดาเนี่ยโลกคงไม่จำใช่ไหมล่ะครับ
มันก็ต้องมีลีลามันแบบนี้นี่แหละ

ดีเจพร้อมไหมคะโอเค music มา มา มา ลีลา

ปั๊มปั๊มชนกันสนั่นแบบนี้นี่แหละครับ

ครับ ต้องบอกเลยว่าลีลาแม่แม่
เขาเนี่ยโดนใจกองเชียร์วัยเก่ารอบข้าง

ซะจนอดทนรอไม่ไหวแล้วล่ะครับ
ก็เลยเต้นกันแบบไม่เกรงใจอายุนี่แหละครับ
พอทราบอายุขวัญตาน้อ

ตาปริบๆ แต่ลีลางานนี้เนี่ยยังไม่จบนะ
เพราะคณะกรรมการที่ต้องมาตัดสินการแข่ง
เขาก็ต้องมีลีลาเหมือนกันครับ

ว่าเป็นงานที่มีลีลาเด็ดกันทั้งงานเลยจริงๆบอกเลยว่าละละละละแลมแลม
เลย

เนี่ยที่เขาเต้นไปแล้วก็ทำข้าวต้มมัด

รูไหมตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง

ตำส้มตำอย่างนี้ปกติเขาโยนสาก
ถ้าลีลาดีหน่อยโยนครกโยนปลาร้า

โอ้โหลีลาไม่ธรรมดาจริง